คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ความสูญเสียที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมและพระราชทานขวัญและกำลังใจ
แก่ญาติผู้ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ
วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลหนองบัวลำพูเป็นการส่วนพระองค์
ส่งเยี่ยมผู้บาดเจ็บและครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่จังหวัดหนองบัวลำพูครับ
โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ถวายการขับรถยนต์พระที่นั่ง
จากท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานี
เพื่อเสด็จไปยังโรงพยาบาลหนองบัวลำพูครับ
จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมผู้บาดเจ็บ
ที่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลจำนวนสี่ราย
ทรงซักถามอาการของผู้บาดเจ็บจากแพทย์เจ้าของไข้ด้วยพระองค์เอง
ทรงห่วงใยอาการของผู้บาดเจ็บ
และสนพระราชหฤทัยในการรักษาผู้ป่วยอย่างมีประสิทธิภาพ
พร้อมพระราชทานกำลังใจแก่ญาติผู้ได้รับบาดเจ็บ
โดยหมอรักษาอย่างดีที่สุดแล้ว
แต่ต้องใช้เวลาและทรงย้ำกับญาติว่าจะดูแลให้ดีที่สุด
จากนั้นพระราชทานพระบรมราโชวาท
ให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตจำนวน สี่สิบเจ็ด คน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
โดยได้พระราชทานกำลังใจให้เข้มแข็งดังความว่า
เยี่ยมเยียนแล้วก็ มาให้กำลังใจ
ก่อนอื่นก็ ขอแสดงความเสียใจรู้สึกเสียใจรู้สึก เศร้าสลด มาก
ที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ความรู้สึกขอร่วมในความ เศร้าโศกเสียดายเสียใจ
ก็ไม่ทราบจะอธิบายยังไงเข้าใจ
แล้วก็มีความรู้สึกร่วม
มันก็เป็นเหตุที่ไม่ดีเกิดขึ้น

ถ้าเผื่อมีอะไรเดือดร้อนลำบากก็จะให้ความสะดวก

แล้วก็ไม่มีคำไหนที่มาแทนคำว่าเสียใจได้
ก็ขอให้เป็นขอให้กำลังใจของพวกเรา

ญาติครอบครัวเขาก็เข้มแข็งมีชีวิตต่อไป
เพื่อให้ อุทิศส่วนกุศล ให้น้องๆได้จากไป
ก็เสียใจที่เรื่องร้ายมันเกิดแต่มันก็เกิด
ตอนนี้เราก็จะทำยังไงให้มันดีที่สุด

และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลอุดรธานี

และพระราชทานกระเช้าของเยี่ยม

นำมาซึ่งความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น
ซึ่งญาติผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์
ต่างก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

หนึ่งในนั้นก็คือคุณตาของเด็กผู้ชายวัยสามขวบ

นี่คือคุณตาพรวนชัยเกรินวัยห้าสิบแปดปีนะคะ
คุณตาเนี่ยเล่าทั้งน้ำตาที่ไหลออกมา

เป็นครั้งแรกที่ได้เข้าเฝ้าในหลวง
พระองค์ทรงใช้พระหัดสัมผัสขาของหลานชายแล้วบอกว่า

ซึ่งก็เป็นความปรับปลื้มใจของตัวคุณตาเอง
และครอบครัวทำให้มีกำลังใจ
ในการดำเนินชีวิตต่อไป
กับไอ้ตัวเล็กคือน้องนิก บ่คิดว่าเพิ่นสิ มาเยี่ยมถึงฮอดที่

เบื้องต้นอาการของน้องตอนนี้เนี่ยคุณตาบอกว่า

กับครอบครัวของน้องด้วย อีกแรงหนึ่งนะคะ ครับ แล้วก็ส่งกำลังใจให้นะครับ
สมาชิกอีกครอบครัวครับของผู้บาดเจ็บก็ทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
เป็นล้นพ้นนะครับ โดยคุณมนัญชยาสมภารครับ
เป็นแม่ของผู้บาดเจ็บท่านนี้นะครับเปิดเผยอาการของลูกชายว่า
ขณะนี้อาการดีขึ้นตามลำดับแผลที่บริเวณหัวเนี่ย
คุณหมอผ่าตัดนำเลือดออกแล้วแล้วน้องสามารถตอบสนองตามคำสั่งของหมอได้
ทำให้ตอนนี้เองเนี่ยตัวของแม่และครอบครัวเองก็เบาใจครับ
พร้อมกับนำนาฬิกาข้อมือสายสีแดงครับแล้วก็รถตำรวจของเล่น
ที่ลูกชายพกติดตัวไว้ตลอดเวลา เอามาให้กับลูกชาย
คุณแม่ต้องการให้ลูกเนี่ยคลายความกังวลอย่างที่เห็นนะครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมทั้งรถของเล่นแล้วก็นาฬิกาสายสีแดง
ในขณะที่แม่ของคนเจ็บอีกคนครับคุณกมลทิพย์เกตชรครับ
บอกว่าลูกชายเนี่ยยังมีอาการสมองบวมคุณหมอให้ยาลดบวม
แล้วก็ติดตามอาการอย่างใกล้ชิดแม้ตอนนี้จะยังมีความกังวล
เกี่ยวกับอาการของลูกชายอยู่บ้าง แต่เมื่อคืนนี้ครับ
คุณแม่บอกว่าหลังจากที่ได้เฝ้ารับเสด็จในหลวงและพระราชินี
ทั้งสองพระองค์นั้นรับสั่งว่าจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่
ในการรักษาให้ดีที่สุด ตัวของคนเป็นแม่เองก็รู้สึกเบาใจ
แล้วก็ปราบปลื้มใจเป็นที่สุดที่พระองค์ท่านนั้น
ทรงรับลูกเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับ อีกครอบครัวครับคุณผู้ชม
ญาติของผู้หญิงอายุ ห้าสิบหก ปีครับคุณลำไพบุปผามาศ
ซึ่ง ก็มีคนได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
เปิดเผยอาการของคนเจ็บบอกว่าอาการดีขึ้นตามลำดับ
หลังจากได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนกระโหลกศีรษะเลยครับ
เธอก็ทราบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง
ที่ทราบข่าวว่าในหลวงและสมเด็จพระราชินีนั้น
จะทรงรับพี่สาวของเธอเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ครับ
เพิ่นตรัสจั่งใดกับเราแหน่เพิ่นเว้าจั่งใดกับเราแหน่ครับ โอ้ยคือตื่นใจใจดี คือตื่นตันใจคือเว้าบ่ออกตื้น ตันใจจนน้ำตาไหลพุ่นล่ะจ้า ในหลวงเพิ่น อืมครับ เราได้ได้เว้าหยังกับ
เพิ่นได้บ่ บ่จ้าบ่ได้เว้าก็คือเพิ่นก็เว้า ให้ญาติญาติฟัง